พูดถึงเรื่องราวดีนี่เลยค่ะ
คุณพ่อและคุณแม่ของดิฉัน
พี่เสกโลโซพี่การวิพา
ฉันก็ตกใจคิดว่าพ่อแม่คุณยังไง

คนในครอบครัวพี่การมีอะไรก็กิ้งกลางหาคุณ
เมื่อวานโทรมาบอกเนี่ยพี่จะไปทำบุญ
ไปเพราะว่าเห็นตอนนี้โอ้โหหลายคนเดือดร้อนนะคะ

ก็ไปบริจาคของที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางนั่นเอง
นำยาสมุนไพรหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ

ตอนนี้อะไรที่พอช่วยเหลือได้ก็อยากจะช่วยเหลือคนในสังคมค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าหากสถานการณ์โควิดดีขึ้น
ก็ยินดีนะคะมาเล่นดนตรีสร้างความบันเทิงให้กับผู้ต้องขังให้มีกำลังใจด้วยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่การวิพากรก็บอกว่า

นี่ขอหันหน้าพึ่งทางธรรมคุณผู้ชม
สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ

เพราะว่าฉันดูในไอจีในเฟซบุ๊กนางอยู่

ฉันก็ดีใจกับพี่การไงก็เรื่องนั้นก็เรื่องดีไปแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้พี่การโพสต์ไงร้องห่มร้องไห้แล้วมีแบบว่าเรื่องสิบแปดมงกุฎ
เรื่องไหว้พรขอพระนี่แหละ เออ ฉันขอเล่นมุกนิดนึง สิบแปดมงกุฎมันมีจริงหรือเปล่า ไหว้พระขอพร
ทำไมต้องไปไหว้พระขอพร เราไปฟังเลยดีกว่าค่ะพี่การบอกว่าจะตอบยังไงจัดไปค่ะ
ความหมายก็เหมือนเดิมพูดสลับเอง ยัง
ยังไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอแบบว่าเป็นกระบวนการก่อน

แต่ถ้าเป็นพี่เสกกับพี่การต้องไหว้พรขอพา